วันนี้นะคะประสบกรณิกรเป็นจำนวนมากค่ะ
ต่างได้เดินทางไปร่วมลงนามถวายความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ
แต่นอกจากคนไทยแล้วมีนักท่องเที่ยว

ที่ต่างก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
อยากให้คุณผู้ชมได้ลองฟังความรู้สึก
ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันดูค่ะ
ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร

แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ท้องถนนด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรี

กลายเป็นพื้นที่ต่อแถวสำหรับประชาชน
ที่ประสงค์เข้าไปลงนามถวายความอาลัย
โดยเกือบทั้งหมดเป็นคนไทย

ที่คนไทยเศร้าโศกที่สุด
แต่ก็มีชาวต่างชาติบางส่วนที่สำนึกใน

เช่นสเตฟานโกสชาวอเมริกันคนนี้
ที่ขอเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกสูญเสีย

ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ในฐานะที่เขาคุ้นเคยกับประเทศไทยและคนไทยมานาน
และในฐานะที่เขาเป็นคนอเมริกัน
ซึ่งเป็นผืนแผ่นดินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมกฏเสด็จพระราชสมภพ
ก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจไม่ต่างจากคนไทย
ก็ก็เป็นคนเยอะมาก
ไม่ไกลจากแถวประสบกนิกรที่มารอลงนามถวายความอาลัย
เควินดันเดินทางมาที่นี่กับเพื่อนคนไทย
เพื่อช่วยพวกเขาแจกเสื้อเชิดสีดำสำหรับคนไร้บ้าน
เขาอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ว่า
แม้บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความเศร้าโศก แต่เขากลับเห็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี There is a positive wherever there's a negative, um, but of course my response to them is, is generally to uh, acknowledge and, and console. Uh, but I see some great things happening today um, in that people are contributing.
และการที่เควินเป็นคนอังกฤษซึ่งมีสถาบันกษัตริย์เช่นกัน
ทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคนไทยที่เศร้าโศก
เพราะเขาก็เคยอยู่ในบรรยากาศแห่งความสูญเสียเชื้อพระวงศ์คนสำคัญ
อย่างเจ้าหญิงไดอาน่ามาแล้ว
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังเลือกที่จะสวมเสื้อสีดำ

ความเคารพต่อความสูญเสียของคนไทย
ซึ่งก็เป็นไปตามคำแนะนำของรัฐบาลหลายประเทศ
ที่แนะนำพลเมืองของตัวเองให้สวมชุดสำรวม
และปฏิบัติตัวด้วยความสุภาพตามความเหมาะสม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน